คุณผู้ชมค่ะมาดูเรื่องของความเสียหายกันหน่อยนะคะ
ที่เกิดขึ้นกับทางทรัพย์สินราชการ
หรือแม้แต่รถยนต์ของชาวบ้านนะคะ
ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนอกจากความเสียหายความเจ็บปวด
แล้วก็ เรื่องของร่างกายที่ได้รับความเสียหายแล้วเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปสำรวจความเสียหาย
บริเวณแยกเกียรติกายตั้งแต่ถนนทหารถนนสามเศษจนถึงแยกบางกระบือค่ะ
ไปพบว่ารถของทางราชการที่นำมาใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ควบคุมฝุงชนในครั้งนี้เนี่ย
เสียหายไปทั้งสิ้น สามสิบห้า คันค่ะ
รถฉีดน้ำแรงดันสูงหรือที่เรียกกันว่ารถจีโน่นำมาจากเกาหลีใต้เนี่ยนะคะ
ในราคาคันละ ยี่สิบห้า ล้านบาทจำนวน ห้า คัน ถูกปล่อยลมยางแล้วก็ถูกพ่นสีสเปรย์ด้วยข้อความต่างๆ
ส่วนรถน้ำที่เอามาไว้เติมน้ำสำหรับเติมน้ำรถฉีดน้ำแรงดันสูงสองคัน
ก็ถูกปล่อยลมยางเช่นเดียวกันนะคะถูกพ่นสีสเปรย์รอบตัวรถเช่นเดียวกันค่ะ
นอกจากนี้ยังมีรถทัวร์ของตำรวจตระเวนชายแดนจำนวนสามคันที่ได้รับความเสียหายนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นกระจกแตกไฟท้ายแตกหรือแม้แต่พบร่องรอยกระสุนปืนไม่ทราบขนาด
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าของฝ่ายใดเป็นคนยิงนะคะ รถเก๋งแล้วก็รถตู้ตำรวจจำนวนสิบสามคัน ครับ
ได้รับความเสียหายถูกทุบจนบุบกระจกแตกกระจกมองข้างหักถูกปล่อยลมยางถูกสาดสีพ่นข้อความต่อว่าเช่นเดียวกันค่ะ
รถเมย์ประจำทางสาย สี่สิบแปด ที่ถูกนำมาจอดขวางกลุ่มผู้ชุมนุมก็ได้รับความเสียหาย สาม คัน
รวมทั้งรถยนต์รถจักรยานยนต์ของประชาชนที่จุดจอดอยู่บริเวณดังกล่าวก็ได้รับความเสียหายเช่นเดียวกันนะคะ
เจ้าหน้าที่ค่ะได้นำรถที่ได้รับความเสียหายทั้งหมดมาเก็บไว้ที่บริเวณท่าเรือแก่เกียรติกาย
ก็คือบริเวณด้านหลังอาคารรัฐสภาเพื่อทำการตรวจสอบความเสียหายอีกครั้งหนึ่ง
มีคนนำเสื้อกันฝนแล้วก็ถุงมือมาปิดกล้องไว้ค่ะ
ส่วนตู้เก็บสายสื่อสารก็ถูกมือดีนำสีสเปรย์มาพ่นรูปชูสามนิ้วแบบนี้นะคะ
ส่วนเรือเป็ดเหลือง เรือเป็ดเหลืองเนี่ยนะคะที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเขาเอามาไว้เป็นโล่ป้องกัน
ป้องกันกรณีที่ตำรวจฉีดน้ำแรงดันสูงแล้วก็แก๊สน้ำตาเพื่อสลายการชุมนุมนะคะ
ในโลกโซเชียลค่ะมีการโพสต์ภาพ เรือเป็ดเหลืองหลังผ่านสมรภูมิการชุมนุม
เจ้าเป็ดเหลืองเนี่ยอยู่ในสภาพมอมแมมเลยนะคะ
เปลือเปื้อนไปด้วยสีที่ตำรวจฉีดใส่แบบนี้ค่ะ
ตัวก็แฟบนะมันรั่วนะ
ใช่ค่ะบางคนก็แซวนะคะบอกว่าทำหน้าที่สมเกียรติมากที่มาเป็นเป็ดเหลืองลอยน้ำ
เสียสละตัวเองถูกรั้วลวดหนามของตำรวจเกี่ยวจนกระทั่งที่มันเคยฟูๆเนี่ยมันก็แฟบแล้วก็สีเห็นไหมก็เปรอะเปื้อนแบบนี้